วันนี้มีภาพของคุณโดมปกรณ์ลำขึ้นหน้าหนึ่งนะครับ
โอ้โหระดมกำลังเข้าไปตรวจค้นตามโชว์รูมรถต่างนะครับ
แล้วก็ไปพบรถหรูนะฮะเอารุ่นอะไรบ้างคุณ
ลัมโบกินี่ปอสนะฮะเฟอรารี่แอสตันมาติน
คันละเป็นสิบ สิบล้านนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าพบ หนึ่งร้อยหกสิบ คันที่น่าจะเข้าข่าย
ต้องสงสัยว่าแจงภาษีไม่ถูกต้องหรือเปล่า
ต่อกรมศุลกากรนะครับสร้างความเสียหายกับชาติ สองพันเก้าร้อย ล้านบาท
ปรากฏว่าทางหน่วยต่อต้านโจรกรรมของสหราชนาจักรเนี่ย

บอกว่ามีรถที่ถูกขโมยจากอังกฤษเนี่ย

แล้วก็ตำรวจไปตรวจค้น สิบ คัน
แล้วก็พบว่าน่าจะต้องสงสัยนะครับ

เพราะมีกระแสว่าดาราดอเด็กนำรถลัมโบกินี่สีเขียวไปขาย
ใช่เพราะว่าคนเห็นว่าคุณโดมเคยโพสต์ไอจีก่อนหน้านี้
กับรถลัมโบกินี่สีเขียวเหมือนกัน
ก็มีเอ๊ะไปตรวจสอบอีกว่าลัมโบกินี่สีเขียวสดคันนี้เนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับรถที่ถูกโจรกรรมมาจากสหราชอาณาจักรที่หน่วยต่อต้าน

ออกมาเปิดเผยชื่อของนักร้องนักแสดงอักษรย่อดอเด็ก
บอกว่านำรถไปฝากขายที่โชว์รูมซุปเปอร์คาร์เนี่ยนะฮะ
ย่านสุขุมวิทย์ซึ่งเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ทางอังกฤษแจ้งมาว่าถูกโจรกรรมนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะนักร้องหนุ่มโดมปกรณ์ลำเนี่ย
ในช่วงเย็นได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปรถยนต์ลัมโบกินี่

รุ่นนี้แล้วก็สีแบบนี้หลายคนอยากได้
บอกว่าเห็นข่าวเรื่องรถยนต์ลัมโบกินี่ของผมแล้ว
ผมรู้สึกตกใจมากเพราะข่าวที่ออกไปรุนแรงและสร้างความเข้าใจผิด
ต่อคนที่อ่านเป็นอย่างมากในฐานะผู้ซื้อและผมก็เป็นในฐานะผู้เสียหาย
นะครับผมยืนยันอย่างชัดเจนว่ารถคันนี้
ผมซื้อมาจากศูนย์บริการนำเข้ารถยนต์ลัมโบกินี่
แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
มีหลักฐานการซื้อและการชำระเงินอย่างถูกต้อง
การจะลงข่าวอะไรไปน่าจะมีข้อมูลที่แน่ชัดก่อนนะครับ

ส่วนข้อมูลทั้งหมดผมพร้อม
จะชี้แจงด้วยความบริสุทธิ์ใจ

ก็โพสต์ลงในข้อความที่คล้ายกับคุณปลาบูนะ

ก่อนหน้านี้ก็ออกมาแจงเหมือนกันว่าโดมซื้อรถคันนี้มาอย่างถูกต้อง
ถ้าเป็นรถที่ขโมยมาโดมก็น่าจะตกอยู่ในข่ายของผู้เสียหาย
มากกว่าผู้ต้องสงสัยนะครับ
เพราะยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียด
เอกสารผู้ขายผู้ครอบครอง
ก็ต้องตามตัวเจ้าของโชว์รูมนี้มาสอบปากคำอีกนะครับ
โดยพรุ่งนี้เองพนักงานสอบสวนจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์แล้วก็เลขถังรถให้ชัดเจน
แล้วก็ต้องเรียกผู้ครอบครองรถยนต์หรูมาสอบสวน
บอกว่าตามรายงานจากประเทศอังกฤษ
แจ้งว่ามีรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมและส่งมายังประเทศไทยรวม สี่สิบสอง คัน
แล้วก็บ้างก็ว่ามีแหล่งที่ขายอยู่แถวย่านรัชดาพิเศษย่านห้วยขวาง
ซึ่งจากการตรวจสอบเอกสารหมายเลขเครื่องยนต์แล้วก็หมายเลขตัวถัง
เพราะว่าเป็นรถที่จอดอยู่ในโชว์รูมแถวย่านพระรามเก้าด้วย

และอีกหนึ่งคันจอดอยู่ในเขตปลอดอากรกรมศิลากากร
กับว่าตอนนี้ถ้าตามจริงจากสี่สิบสองคันตามมาได้แล้วสิบคัน
ค่ะ นะครับ อีก สามสิบสอง นะ
นี่เป็นข่าวใหญ่นะครับเพราะว่า

เรื่องของมูลค่าความเสียหายที่เกิดกับรัฐนะครับ